คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ใครกันคะ
ช่างกล้าไปขโมยแล้วขโมยไปได้ยังไง
คุณผู้ชมครับพญาโฆษศรีราชเสนีพิทักษ์ที่เป็นรูปหล่อที่อยู่
หน้ากระทรวงกลาโหม เฮ้ย
กระทรวงกลาโหมนะ โดนขโมย
เหรอทำไมถึงกล้าไปขโมยดูภาพนี้ค่ะ
นี่คือกล้องวงจรปิดจับภาพชายต้องสงสัยที่ไปก่อเหตุ

ก็คือที่หน้ากระทรวงกลาโหมเลยแจ้งวัฒนะค่ะ

ผู้ชายคนนี้ไปนั่งอยู่ริมถนนแล้วดูเหมือนมีพิรุษ

คือมันเกิดคำถามเยอะมากพี่อุ๋ยว่าทำไมถึงไปขโมย
มีใบสั่งอะไรหรือเปล่าทำไมถึงกล้าหรือคุณเมาหรืออะไร
หรือว่าการดูแลความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่เกิดคำถามเรื่องมาตรการความปลอดภัย
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังนะคะเราไปคุยกับทางรอปภด้วย
เพราะว่ามันคือด้านหน้าสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหมนะคะ
เนี่ยค่ะดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปเรื่อยเพราะนี่คือผู้ต้องสงสัย
จะอยู่ที่แจ้งวัฒนะใช่ไหม ใช่แจ้งวัฒนะใช่ค่ะ

ไม่ใช่กระทรวงกลาโหมใหญ่ที่ในสนามหลวง

ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยหายไปคุณผู้ชมดู แล้วมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ

ปกติจะมีสองรูปมั้งใช่ไหมหายไปรูป
เหมือนกับจะไปขโมยอีกรูปหนึ่งด้วยค่ะแต่ว่าไม่รู้ยังไงมาหยิบรูปนี้

คุณผู้ชมลองดูนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้า
ด้านหน้าก็เงียบหน่อยวันนี้วันหยุดราชการนะคะ ก็ไปตรวจสอบซุ้มที่ตั้งของพญาคชสีห์ราชเสนีพิทักษ์ที่บริเวณทางเข้าหน้าสถาบันเทคโนโลยีป้องกัน ครับ

วัฒนะค่ะ ฐานที่ตั้งมีรอยฐานที่ยึดกับองค์รูปหล่อ อืม
บริเวณรอบซุ้มมันไม่มีร่องรอยผิดปกติเลยนี่
คุณผู้ชมลองดู ทีมข่าวของเราไปคุยกับรปภนายสมเกียรติพันชนะอายุสี่สิบห้ารปภเล่าให้ฟังว่ากลางดึก
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบนะคะ
ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงสามส่วนขี่รถจักรยานยนต์ไม่รู้รุ่น
ไม่รู้ยี่ห้อวนไปเวียนมาอยู่ด้านนอก
ตอนนั้นก็มีรอปภเดินตรวจเวรยาม
เห็นรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยคันแรกเหมือนมาดูลาดเหลาก่อนค่ะ
แล้วคนก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์อีกคันนึงมาจอดด้านหน้า
หมายความว่าร่วมกันรถจักรยานยนต์สองคันมาช่วยกันก่อเหตุ
มาดูลาดเหลาก่อนอีกคันนึงมาจอด
แล้วพยายามจะขโมยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
เหมือนที่พี่อุ๋ยบอกจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
ตอนแรกเนี่ยพยายามจะขโมยพญาคชศรีสยามปฐพีพิทักษ์ที่อยู่ฝั่งซ้าย อ่า

เลยเปลี่ยนมาฝั่งขวา
พญาคชศรีราชเสนีพิทักษ์
ดึงได้ยกออกไปแล้วเอาไปเลย
ทีนี้รปภบอกว่าพอดูภาพในกล้องวงจรปิดที่ให้คุณผู้ชมดูไปเมื่อกี้ค่ะ สงสัยเป็นพวกเมาพวกติดยาอะไรหรือเปล่า ครับ
ไม่น่าจะเป็นลักษณะของการขโมยของตามใบสั่ง
รอปภฝากบอกนะคะว่าเอามาคืนเถอะ
ถ้าเอาไปขายต่อเชื่อว่าไม่มีใครกล้ารับซื้อ
เพราะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นความเชื่อด้วย
แล้วคุณขโมยไปแบบนี้จะไปขายต่อที่ไหน

ใช่ครับเพราะมันเป็นของทหารทหารเขากราบไห้ทุกวัน
ครับเพราะว่าทางผู้ใหญ่ท่านกำชับให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ติดตามให้หน่อยเพราะว่ามันเป็นของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ของสิ่งนี้ครับ คุณผู้ชมคะสำหรับพญาคชสีห์
ราชเสนีพิทักษ์ที่หายไปความสูงประมาณสิบนิ้วยาวแปดนิ้ว
เป็นองค์จำลองในจำนวน หนึ่งร้อยเก้า องค์ที่กระทรวงกลาโหมจัดสร้างเป็นที่ระลึก
โอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นปีที่ริเริ่มปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของกระทรวงกลาโหม
เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พุทธาภิเษกในวันที่
มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะ
พญาโฆษศรีราชเสนีพิทักษ์หมายความว่าเป็นทหารพิทักษ์พระราชา
ซึ่งความหมายรวมก็คือเราจะพิทักษ์ประเทศชาติและราชบัลลังก์
พิทักษ์แผ่นดินไทยค่ะ
คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นมาเยอะเลยอะค่ะว่าทำไมถึงกล้า

คือยิ่งถ้าไม่ใช่พวกตามใบสั่งโจรอาชีพ

ทำไมถึงเออแปลกง่ายไปไหมใช่ค่ะ แล้วอยู่ดีดีขี่รถมานั่งปุ๊บยกไปได้เลย